คุณผู้ชมคะอีกหนึ่งอย่างที่จะถูกมานำประดับพระเมรุมาตรของในหลวงรัชกาลที่ เก้า ก็คือต้นข้าวนะคะ
โดยกรมการข้าวก็ได้วางแผนที่จะปลูกเป็น สาม ระยะด้วยกัน
ให้คุณผู้ชมไปติดตามพร้อมกันกับรายงานของคุณอัญชลีสิริมัวค่ะ
พิธีพรามบวงสวงการจัดภูมิสถาปัตยกรรมแปลงนาข้าว
ประกอบพระเมลุมาตรพระบาทสมเด็จพระปรมินทรมหาภูมิพลอดุลยเดชบรมนาถบพิตร
มีเครื่องบูชาทั้งผลไม้ขนมหวานและเมล็ดพันธุ์ข้าวสามสายพันธุ์
ประกอบด้วยข้าวปฐุมธานี หนึ่ง ข้าวพันขาวดอกมะลิ หนึ่งศูนย์
และข้าวพันกขสามหนึ่งหรือปฐุมธานี
แปดศูนย์ เพราะฉะนั้นในระยะต้นกล้า
เราเลยเลือกข้าวพันธุ์ปทุมธานีหนึ่ง
เพราะว่าลักษณะของทรงต้นของต้นระยะต้นกล้าเนี่ย
ต้นข้าวปทุมธานีหนึ่งส่งต้นข้าวสวย

แล้วก็ใบจะมีขนจะเป็นขุยคล้ายกับกำมะหยี่

ระยะแตกกอเนี่ยทางกรมการข้าวประชุมแล้วหารือกันแล้วเนี่ย
เราเลือกข้าวขาวดอกมะลิ หนึ่งศูนย์
ซึ่งเป็นพันธุ์ข้าวซึ่งเป็นพันธุ์ข้าวชั้นเลิศของประเทศไทย

และเป็นข้าวข้าวชั้นดีที่สุดของประเทศไทย

ระยะออกรวงเนี่ยจริงๆแล้วจริงๆทั้งข้าวปทุมธานี
ข้าวหอมมะลิก็ถ้าเราจะเอามาออกรวงก็ได้
แต่ว่าเหมือนข้าวหอมมะลิเนี่ยเวลาออกรวงรวงเขาจะโน้มต่ำ
ข้าวปทุมธานีหนึ่งเนี่ยเวลาออกรวงใบธงเขาจะแทงสูงกว่าสูงกว่ารวง

ที่ประชุมเราเลยเลือกข้าวกขสามสิบ

สิบ ซึ่งเป็นลักษณะเด่นเขาเขาจะชูรวงรวงเขาจะตั้ง
เพราะฉะนั้นเวลาช่วงที่ออกรวงนี่เขาจะชูรวงสวยเป็นสีทอง
แล้วก็เป็นพันธุ์ที่เราเทิดพระเกียรติในหลวงรัชกาลที่เก้า

กรมศิลปา
กำหนดรูปแบบในการใช้ต้นข้าวประดับพระเมลุมาตร

ตั้งแต่ต้นกล้าแตกกรอบไปจนถึงออกรวง
ศูนย์วิจัยข้าวปทุมธานีปลูกข้าวหอมปทุมธานีหนึ่งในระยะต้นกล้า ศูนย์วิจัยข้าวพระนครศรีอยุธยาปลูกข้าวดอกมะลิ หนึ่งศูนย์ห้า ในระยะแตกกอ
และศูนย์วิจัยข้าวคลองหลวงปลูกข้าวพันกขสามหนึ่งในระยะออกรวง
วิจัยข้าวคลองหลวงจะเริ่มปลูกข้าวเป็นที่แรก
เนื่องจากเป็นข้าวระยะออกรวงอายุข้าว แปดสิบ วัน
จึงเริ่มเพาะก้ามาตั้งแต่วันที่ สิบ กรกฎาคม
หลังจากนั้นจะนำต้นกล้ามาใส่กระถางทรงสี่เหลี่ยมที่สั่งผลิตขึ้นมาเป็นกรณีพิเศษ
ภายในมีดินเหนียวจากนาข้าวที่สมบูรณ์เพื่อให้ต้นข้าวเติบโตได้ดี
ต้นข้าวเหล่านี้นะคะเริ่มมีการเพาะปลูกแล้วโดยจะเคลื่อนย้ายไปอย่างพระเมรุมาตรนะคะ
ล็อตแรกจำนวน สี่พัน ต้นในวันที่ ยี่สิบหก กันยายนนี้ค่ะ
ซึ่งตอนนั้นนะคะก็จะเป็นระยะออกรวงพอดีค่ะ
สำหรับแผนการปลูกข้าวระยะออกรวงให้สวยงามตลอดระยะเวลา
ตั้งแต่เดือนกันยายนไปจนถึงเดือนพฤศจิกายน
จะมีทั้งหมด สาม ชุด ชุดละ สี่พัน ต้น รวม หนึ่งหมื่นสองพัน ต้น
อกจากนี้เพื่อเตรียมความพร้อมที่ศูนย์วิจัยข้าวคลองหลวง
ยังได้เตรียมปูข้าวระยะออกรวงสำรองไว้ในแปลงนาอีกด้วย
เพื่อให้มีข้าวระยะออกรวงนำไปประดับพระเมลุมาตร
ได้อย่างสมพระเกียรติในหลวงรัชกาลที่เก้า
เพื่อแสดงถึงความจงรักภักดี
และสำนึกในพระมหากรุณาธิคุณที่มีต่อวงการเกษตรไทย
อัญชลีสิริมั่ว ข่าวไทยรัฐทีวี รายงาน